กรณีเปิดศึกชิงเจ้าแมวดูดีนะครับ
ลุกลามบานปลายนำไปสู่การฟ้องร้อง
หมินประมาทกันเพราะว่ามีการข่มขู่กันนะครับ
ล่าสุดตำรวจเจ้าของคดีได้ออกมาชี้ถึงเรื่องกรรมสิทธิ์การครอบครองแมวแล้วนะครับ
ว่าควรจะตกเป็นของใครติดตามจากรายงานครับ
มหน้าและภาพล่าสุดของดูดีเจ้าเหมียวที่ดังกระฉ่อนโลกโซเชียล
ซึ่งตอนนี้ตกอยู่ในสถานะของกลาง
ที่ตำรวจต้องอายัดไว้ในระหว่างการสอบสวน

และเจ้าของใหม่ให้กับแมวจรทั่วไป
ทีมข่าวเดินทางไปพบนางสาวนัทประสบสิน
เปิดเผยว่านางสาวบีเพื่อนที่รู้จักกันทางเฟซบุ๊ก
ได้นำเจ้าดูดีแมวพันธ์สก๊อตติสโฟ
เพศผู้อายุสี่เดือนมาฝากให้ช่วยหาบ้านใหม่
หลังจากซื้อมาจากนางสาวเอในราคา สามพันห้าร้อย บาท
แต่เจ้าดูดีเข้ากับแมวที่เลี้ยงไว้ที่บ้านไม่ได้
จึงช่วยประกาศหาบ้านให้เจ้าดูดี
กระทั่งนางสาวเอได้ติดต่อเข้ามาบอกว่า

นางสาวนัทจึงแนะนำให้นางสาวเอ
มาทำเรื่องขอไปเลี้ยงตามกติกาของเพจ
และตัดสินใจไม่คืนเจ้าดูดีให้

สาวเอเปิดเป็นฟาร์มเพาะพันธุ์แมวขาย
และมีวุฒิภาวะไม่เพียงพอ
เรื่องนี้ยังไม่จบเพราะเพื่อนของนางสาวเอเข้ามาต่อว่าในเฟซบุ๊ก
พร้อมกับโทรศัพท์มาดูหมินหาว่านำแมวมาเป็นเครื่องมือทำธุรกิจ
นางสาวนัทจึงเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรพระประแดง
เพื่อเอาผิดกับเพื่อนนางสาวเอในข้อหามินประมาท
ในขณะที่นางสาวเอเปิดเผยกับทีมข่าวว่า
ไม่ขอยุ่งเกี่ยวในกรณีที่มีการแจ้งความหมินประมาท
ส่วนกรรมสิทธิ์ของแมวหลังการซื้อขายให้นางสาวบีแล้วนั้น
ก็คงต้องยอมรับว่าเป็นสิทธิ์ของนางสาวบีด้วยเช่นกัน
เพียงแต่ตอนที่ติดต่อซื้อขายกันได้ย้ำกับนางสาวบีไปแล้วว่า
หากไม่สามารถเลี้ยงแมวต่อไปได้ขอให้ส่งกลับคืนและยินดีจะคืนเงินให้
และเมื่อนางสาวบีมีเหตุผลที่ไม่สามารถเลี้ยงเจ้าดูดีต่อไปได้
เหตุใดจึงไม่มาบอกเธอแต่กลับนำไปฝากหาบ้านใหม่กับนางสาวนัท
เจ้าของเพจหาบ้านให้แมวแทน
ในขณะที่บีผู้รับซื้อแมวดูดีจากการตรวจสอบข้อมูลของทีมข่าวทราบว่า
เป็นเจ้าของแมวเซเลปตัวหนึ่งเช่นกัน
และทีมข่าวพยายามติดต่อแล้วแต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้
ด้านร้อยตำรวจโทยิงนันทัชพรแถมพันธ์
รองสารวัตรสอบสวนสพพระประแดงเจ้าของคดีชี้แจงว่า
เมืองต้นนางสาวนัทเจ้าของแคสเตอร์คลับ
เพียงต้องการแจ้งความต่อคู่กรณี
และโทรศัพท์ไปต่อว่าทำให้เสียหาย
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์
ขณะนี้ยังไม่ได้มีการระบุข้อหาแต่อย่างใด
เนื่องจากไม่ได้เข้าข่ายตัวบทกฎหมายโดยตรง เท่าที่หมวดดูกว้างๆนะมันก็แบบว่า ยังไงอะหมิ่นเหม่ว่าจะเข้าหรือไม่เข้าก็คือมันก็เหมือนจะเข้าแต่ว่าคือทีเนี้ยเราก็ต้องดูมีการตรวจสอบดูก่อนว่ามันมีวัตถุประสงค์ยังไงคือต้องเรียกทุกคนมาคุยกันก่อนเนาะว่ามันเป็นยังไงก็ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการคือตอนนี้มันก็มีการติดต่อและทุกฝ่ายให้เข้ามาคุยกันแต่ตอนนี้ คือทางคุณซี
ก็ยังระบุไม่ได้ว่าคนที่ว่าเขาเนี่ยเป็นใคร
มีแค่เพียงเฟซบุ๊คกับเบอร์โทรที่โทรมา
ก็คือตอนนี้ก็กำลังตามอยู่ว่าคนนั้นเป็นใคร
จะได้เรียกเข้ามาคุยเพื่อปรับปรับทัศนคติ
ดูว่ามันเป็นยังไงอะไรเรื่องเกิดยังไงขึ้นเนอะ
นอกจากนี้ร้อยตำรวจโทยิงนันทัชพร

หรือการแสดงความเห็นในโลกโซเชียลว่า
ควรคิดและใช้ดุลพินิษฐ์ก่อนโพสต์

เพราะอาจจะส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของผู้อื่น

หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับด้วยค่ะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน